เหตุการณ์นี้ค่ะที่ทั้งสิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงเนี่ย
ก็ถูกพูดถึงนะคะในวงกว้างทีเดียว

หลายคนก็หยิบยกเอาเหตุการณ์ในภาพยนตร์นะคะ
มาพูดถึงด้วยในเหตุการณ์นี้นะคะ
แล้วก็ใครไม่รู้ค่ะเร็วกว่าคนนี้
แต่คนนี้เร็วที่สุดค่ะคุณมะเดี่ยวชูเกียรตินั่นเองคุณ
ล่าสุดภูมิกับคนนี้นะคะได้ออกเป็นหนังมา
หลายคนก็วิภาควิจารณ์กันไปว่าเออ
คุณผู้ชมค่ะเกาะกระแสเรื่องนี้เนี่ยดังหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันออกมาในช่วงนี้เวลานี้

แต่อย่าเพิ่งมีดราม่าว่าพี่มะเดี่ยวเลยนะ
ว่าเกาะกระแสน้องทีมหมูป่าคาเดมี่ค่ะ

แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่า
ตัวเองก็เคยไปสำรวจที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนี้มาก่อนแล้ว
แล้วก็ตัดสินใจค่ะจะไม่ใช้ถ้ำนี้เป็นสถานที่ถ่ายทำนะ
เพราะว่าสาเหตุอะไรนะเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันค่ะ
มีอุปสรรคเยอะอะเยอะกว่าความแบบกว่าการที่เราจะคิดว่าหนังเรื่องหนึ่งมันต้องเจออะไรอย่างนี้
อย่างเช่นภัยธรรมชาติหรือแบบของเสียของพังถ่ายมาติดบ้างไม่ไฟล์หายอะไรอย่างนี้

มันก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นความเชื่อเนาะเป็นเรื่อง เอาเข้าจริงเวลาเราเข้าไปคุณจะรู้สึกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติมันมันมีจริงอะ
มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบคนอาจจะมองว่างมงายหรือไร้สาระอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอเราไปอยู่กับธรรมชาติแล้วธรรมชาติเขาเหนือกว่าเราอยู่แล้ว
เขามีบางสิ่งที่เราให้คำตอบไม่ได้หรือวิทยาศาสตร์ก็ยังตอบไม่ได้อยู่เยอะอะไรอย่างนี้
มีกำหนดเข้าฉายราวต้นปีหน้าค่ะ
แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานภาพยนตร์ ไทย นะคะที่ส่ง ไปประกวดใน เทศกาลหนังเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ เรา ภาวนาให้เขาอยู่
และตอนนี้นะคะได้มีการปล่อยตัวอย่างหนังอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว Milenaw.

ตอนแรก ตอนแรกคือพอพอเรารู้ข่าวเราสั่งระงับก่อนอย่าเพิ่งปล่อย

ใช่เราก็หยุดก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเพราะว่าไม่ถูกการะเทศะมั้ง
บางเรื่องในเหตุการณ์จริงจะใกล้เคียงกับในหนัง
อะไรอย่างนี้ก็เออระงับไปก่อนแล้วพอวันนั้นที่
ที่แบบเจอน้องแล้วทุกคนก็ดีใจเนาะประเทศไทยดีใจกัน
เราก็โอเคก็ถึงเวลาที่เราปล่อยเลย
ตอนนั้นเราคิดว่าทุกคนกำลังแฮปปี้
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคนหลายวงการ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งภายหลังเหตุการณ์การสูญเสียจ่าเอกสมานนะคะ
พี่มาเดี่ยวค่ะแล้วก็ทีมงานก็ตัดสินใจจะระงับแผนประชาสัมพันธ์นะคะ
เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยกับทหารกล้าที่สละชีพ
เพื่อภารกิจถ้ำหลวงด้วยค่ะ
ซึ่งจริงในเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ย
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสมาว่าอะไรที่เป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญ

คนที่จะมาก่อนเพื่อนคือพี่พศอานนท์
หลายคนออกมาเบรกบอกว่าขอเถอะพี่พศ

และก็ตามมาด้วยพี่พศอานนท์เปิดรับแคสนักแสดงหน้าใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว
พี่พศเนี่ยโหไวยิ่งกว่ารถไฟฟ้าไทยนะ แต่ของ